ผมทราบดีนะครับว่าหลายภาคส่วนในทีมประเทศไทยได้เริ่มลงมือทำอะไรที่สำคัญและมีประโยชน์ไปแล้วหลายอย่าง
แต่วันนี้ ผมต้องการเพิ่มความร่วมมือกับท่านทั้งหลายให้มากยิ่งขึ้น โดยเริ่มที่ภาคเอกชนก่อน
และท่านจะลงมือช่วยเหลือประเทศไทยของเราให้มากขึ้นได้อย่างไรบ้างต่อไป
มหาเศรษฐีของประเทศไทยทั้งหลายล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐกิจของประเทศ
และถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก
ผมขอให้ท่านได้มีบทบาทสำคัญในการร่วมกันช่วยเหลือประเทศ
และร่วมเป็นทีมประเทศไทยด้วยกันกับเราด้วยนะครับ
ผมเข้าใจและซาบซึ้งที่หลายท่านได้ลงมือทำไปแล้วหลายเรื่อง
แต่ผมต้องการให้ทุกท่านทำเพิ่มเติมมากกว่าที่ท่านได้ทำไปแล้ว
ผมรู้ว่าทุกท่านต่างก็เต็มใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการความช่วยเหลืออย่างมากที่สุด
เพราะผมรู้ว่าความเดือดร้อนของคนไทยก็คือความเจ็บปวดของท่านด้วย
ผมขอให้ทุกท่านได้แบ่งปันความสามารถและความฉลาดหลักแหลม รวมทั้งมุมมองอันมีวิสัยทัศน์ของพวกท่าน
พร้อมกับใช้องค์กรที่มีศักยภาพสูงของท่าน มาช่วยกันจัดการกับวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่ในวันนี้
นอกเหนือจากกลุ่มมหาเศรษฐีของประเทศไทย
ผมยังอยากจะรับฟังและใช้ความรู้ความสามารถของภาคเอกชนทั้งหมดอีกด้วย
ดังนั้นสิ่งที่ผมจะทำในช่วงสัปดาห์ข้างหน้า ประการที่สองก็คือ
ผมจะไปพบกับสมาคมภาคธุรกิจ ไม่ว่าจะขนาดกลางหรือขนาดเล็ก
เพื่อรับฟังพวกท่านด้วยตัวของผมเองโดยตรง ไม่ต้องผ่านหน่วยงานใด
เพื่อให้ผมจะได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่แท้จริง
ผมต้องการเข้าถึงความรู้ ความสามารถขีดความสามารถของท่าน
และความเชี่ยวชาญอันหลากหลายของภาคเอกชน
นอกจากนี้ผมต้องการรับฟังความคิดเห็น
ข้อเสนอแนะความต้องการและความท้าทาย ที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่
ผมต้องการรับฟังว่าพวกท่านต้องการที่จะร่วมมีบทบาทในการแก้ปัญหาครั้งนี้อย่างไร
รวมทั้งสิ่งที่ท่านได้ทำไปแล้ว และสิ่งที่ท่านจะช่วยเราทำกันต่อไปนะครับ
และที่สำคัญผมต้องการได้ยินความคิดเห็นของพวกท่าน
ว่ามีจุดใดบ้างที่รัฐบาลควรจะทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
แน่นอนครับว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาล

แต่เราสามารถจะขยายแรงกำลังในการช่วยเหลือให้ใหญ่ขึ้น
ได้ด้วยความร่วมมือกันกับภาคเอกชนที่มีทรัพยากรมาก
มีวิธีการทำงาน และมีวิธีการเข้าถึงผู้เดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากรัฐบาลจะเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ในสถานการณ์เช่นนี้ ย่อมมีความคิดเห็นที่หลากหลาย
แม้กระทั่งในกลุ่มผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้วยกันเอง
ก็ยังมีมุมมองการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไป
ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ
ผมอยากจะรับฟังทุกท่านเพื่อช่วยกันหาทางออกที่เหมาะสมที่สุด
ผมเชื่อมั่นว่าความคิดเห็นของท่านทั้งหลาย แม้จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง
และเมื่อเราเลือกที่จะปฏิบัติทางใดทางหนึ่งแล้ว
ก็ขอให้ทุกคนได้ร่วมมือกันสนับสนุนเพื่อช่วยกันผลักดัน
ให้เกิดความสำเร็จตามที่เราต้องการ
ผมขอให้พวกเราทุกคนทำงานร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกัน
ขอให้พวกเราใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะช่วยสร้างประเทศไทยของเราให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้ง
มีความเป็นปึกแผ่นและมีความเป็นหนึ่งเดียวกันของพี่น้องคนไทย
ในช่วงเวลาที่ประเทศของเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
ขอให้พวกเราทุกคนได้ร่วมกันแสดงพลังของความเป็นไทยออกมาอีกครั้ง
ให้โลกได้เห็นว่าพวกเราคนไทยได้ร่วมมือช่วยเหลือกัน และต่อสู้ไปด้วยกันโดยไม่มีสีเสื้อ และไม่มีฝักมีฝ่ายทางการเมือง